ถึงเรื่องของของกินแล้วดิฉันขอพาไปลิ้มลองเมนูเด็ดสุดอร่อย
เมนูนี้มีชื่อว่าแกงคั่วสับปะรดตราดสีทองไข่แมงดา
จะน่ากินน่าทานขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลอดกิน

แกงคั่วสับปะรดตราดสีทองไข่แมงดา
เวลาจะสั่งแกงคั่วสับปะรด
ใช่แกงคั่วสับปะรดเขาก็น่าจะเข้าใจ
แกงคั่วสับปะรดตราดสีทองไข่แมงดานี่เป็นเมนูเด็ด
อำเภอเมืองจังหวัดตราดใช่แล้วค่ะมีทั้งที่พักแล้วก็ร้านอาหารสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว
เปิดมากว่าสามสิบปีแล้วนะคุณส่วนเมนูแกงคั่วสับปะรดเนี่ยนะ
รสชาติเป็นยังไงแกงคั่วปกติเนี่ยมันก็จะต้องมีรสชาติหวานนิดใช่ไหม
หวานมันหอมอร่อยวิธีการทำเมื่อกี้ให้ดูไปนิดนึงแล้ว
กระทะให้ร้อนใส่กะทิลงไปนะคะแล้วก็ให้กะทิเดือดก่อน
ใส่น้ำพริกมันเป็นแบบพริกแกงอะค่ะลงไปแล้วก็ตามด้วยสับปะรดและไข่แมงดา
แล้วก็ปรุงรสเลยนี่ตามสูตรรอสุกปั๊บพร้อมเสิร์ฟ
ผมจะบอกว่าไอ้ไข่แมงดาทะเล ทีเด็ดจริง ทีเด็ดเลย
แล้วเนี่ยเขาขูดมาเนี่ยแล้วมีเนื้อนะบางคนไม่รู้นะ
แมงดาทะเลมันมีเนื้อให้ทานหรือเปล่า มี นิดนึง
คล้ายเนื้อปูที่มันติดมาคล้ายเนื้อปูนั่นแหละค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเมนูที่แบบบอกเลยว่า signature drink คือเป็นเมนูเครื่องดื่ม
ก็คือสับปะรดตราดสีทองดอกเอื้องหนองนาใบโหและพะ
เฮ้ยชื่อยาวไปป่ะ เอาอีกที เอาใหม่เอาใหม่ โอเค เมนู signa
เจอเครื่องดื่มเขาน้ำสับปะรดตราสีทองดอกเอื้องหนองนาใบโหระพา
นี่คือสูตรเขาแน่เลยใช่เป็นน้ำสมุนไพร เอาแค่ใบโหระพาอย่างเดียวได้ไหม
ไม่ได้มันต้องมีน้ำสับปะรดตราดสิงโตดอกเอื้องหนองนาใบโหระพา
ชื่อยาวแท้ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพรสชาติหอมหวานซ่า

เจ้าของร้านนะคะคุณสาธิการเขาก็แนะนำเลยว่าที่ร้านเนี่ย
บรรยากาศแบบสบายบ้านสวนมีสารากลางน้ำเอาไว้
นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนหย่อนใจรีสอร์ทก็มีรองรับนักท่องเที่ยวกว่าเจ็ดสิบห้องเลยนะ
แนะนำเลยจังหวัดตราดก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่ควรจะไป
ใช่ไหมทะเลตราดนี่ถือว่ามีโอกาสควรลองไปสักครั้งนะครับ
จันทบุรีตราดอย่างนี้แวะเวียนไปกันได้เลยนะคะอากาศดีด้วย